ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้จะเริ่มมีกิ่งไม้ใบไม้ในป่าเต็งรังทำให้มีเชื้อเพลิงคือใบไม้จำนวนมากซึ่งง่ายต่อการติดไฟ
ชาวบ้านในหมู่บ้านต้นพึ่งตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่จึงร่วมกันทำแนวกันไฟสร้างค่านิยมชุมชนดูแลป่า
แนวกันไฟเป็นเครื่องมือที่ง่ายที่สุดในการที่ไม่ให้ไฟที่ไหม้ในผืนป่าลุกลามขยายวงกว้างและเป็นแนวตั้งรับไฟป่าได้ง่าย
ชาวบ้านต้นพึ่งตำบลแม่โป่งเลือกทำแนวกันไฟด้วยการเป่าใบไม้แห้งที่ร่วงลงมาออกจากพื้นดินจนมีลักษณะเป็นถนนตัดกลางพื้นที่ป่า
จากนั้นนำใบไม้แห้งที่กวาดไว้ไปเก็บไว้ในเสวียนไม้ไผ่จัดเก็บใบไม้ลดการเผาเศษใบไม้
ตลอดช่วงฤดูแล้งเป็นช่วงที่ใบไม้ผลัดใบใบไม้จะร่วงหล่นลงมาตลอดถ้าไม่เฝ้าระวังหรือไม่ดูแลแนวกันไฟใบไม้ที่ร่วงก็จะเกาะเป็นฐานและกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
เมื่อมีแนวกันไฟแล้วสิ่งสำคัญที่ชาวบ้านต้นพึ่งตำบลแม่โป่งต้องทำควบคู่กันคือการลาดตระเวนและดูแลไม่ให้ไฟข้ามเขตแนวมารวมถึงมีการบริหารจัดการไฟที่เหมาะสม
ไฟป่ามีได้หลากหลายสาเหตุทั้งไฟป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและไฟป่าที่มีสาเหตุมาจากฝีมือมนุษย์
ไฟป่าก่อเกิดความเสียหายอย่างมากหากเกิดการไหม้ในวงกว้างทำให้สูญเสียพื้นที่ป่าทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าถูกทำลาย
ป่าไม้ที่เราดูแลการเก็บไว้เฉยก็เป็นการอนุรักษ์ที่เราได้ประโยชน์
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกทั้งรักษาไว้ซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพ
โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตัดมาใช้ลดการตัดไม้ทำลายป่า
เพราะต้นไม้ให้อากาศให้น้ำให้ชีวิต
เมื่อเราดูแลป่า ป่าก็จะดูแลเรา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน